ก่อนหน้านี้เราก็มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ

แล้วมีประชาชนไปนั่งตักน้ำที่ขังอยู่มาอาบตัวเอง

จนทำให้นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจง
ว่าปัญหาเรื่องของการซ่อมแซมถนนเหล่านี้เนี่ย

ในแต่ละท้องถิ่นนั้นเขาได้รับการจัดสรรงบประมาณกันอย่างไรบ้างค่ะ
อย่างที่เห็นภาพนี้นะคะว่าในโลกโซเชียลนั้น
มีการแชร์ภาพประชาชนไปอาบน้ำกลางถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
เพื่อประชดประชันสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกันอยู่บ่อยเลยทีเดียว
โดยเฉพาะช่วงนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ก็เลยทำให้การสัญจรไปมานั้นยากลำบากค่ะ
นายกรัฐมนตรีล่าสุดก็ยังออกมาพูดถึงเรื่องนี้

อย่าโพสต์ภาพในลักษณะดังกล่าว
เพราะเป็นการสร้างความอับอายให้กับประเทศ
ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลโดยตรง
แต่ว่าอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณไปแล้วทุกปี
แต่บางพื้นที่ก็แก้ปัญหาไม่สำเร็จ
เมื่อเราลองย้อนกลับไปดูเรื่องของเงินอุดหนุน
จัดสรรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรืออปทนะคะก็พบว่าตั้งแต่ปี สองพัน
ได้รับการจัดสรรงบประมาณเฉลี่ยปีละ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
และมาดูเฉพาะงบอุดหนุนทั่วไปของอปทในแต่ละปี
ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณไม่ต่ำกว่าปีละ สองแสนล้านบาทค่ะ
ประกอบด้วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการจัดสรรไป สองแสนเก้าพัน ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการจัดสรรไป สองแสนสามพัน ล้านบาท
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการจัดสรรไป สองแสนสี่พัน ล้านบาท
ขณะที่เงินอุดหนุนเฉพาะกิจซึ่งส่วนใหญ่เป็นภารกิจ
ที่ได้รับการถ่ายโอนมาจากรัฐบาลในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
ตัวเลขก็น่าสนใจนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นได้รับการจัดสรรไป สามหมื่น ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการจัดสรรเพิ่มเป็น สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกปรับลดลงค่ะ เหลือเพียงแค่ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งในวงเงินส่วนนี้เองมีการจัดสรรในส่วนภารกิจของการก่อสร้างบำรุงรักษาถนน
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการจัดสรร หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการจัดสรร หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ งบประมาณในส่วนนี้ถูกตัดออกไปค่ะ
ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวแทนสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
ในฐานะที่กำกับดูแลคณะกรรมการกระจายอำนาจ
เพื่อขอคำชี้แจงถึงกรณีที่ถูกตัดงบในการซ่อมสร้างถนนนี้ออกไปนะคะ
ซึ่งนายวิษณุยืนยันว่าจะมีการออกคำสั่ง
เพื่อให้ท้องถิ่นไปบูรณาการงบในส่วนเพื่อแก้ปัญหา
แต่ว่าในภาพรวมแล้วอปทยังได้รับการจัดสรรงบประมาณ
มากกว่าปีก่อนถึงร้อยละยี่สิบเก้าค่ะ